การประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำสหรัฐกับผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือครั้งที่สอง
เพื่อเจรจาหารือเรื่องสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีจะมีขึ้นที่เวียดนามในสัปดาห์หน้านะครับ
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็มีความพร้อมกันอย่างเต็มที่รวมทั้งเจ้าบ้านอย่างเวียดนามนะครับที่ตอนนี้มีความตื่นตัวกันถึงขั้นที่ร้านตัดผมในเวียดนาม รับตัดผมทรงเดียวกับผู้นำทั้งสองชาติติดตามจากรายงานครับ
ละม้ายคล้ายกับผู้นำสหรัฐ ช่างใช้เวลาไม่นานหลังย้อมสีและแต่งผมเล็กน้อย คุณลุงคนนี้ก็มีทรงผมแบบเดียวกับประธานาธิบดีทรัมป์ได้อย่างง่ายดาย
เช่นเดียวกับเด็กน้อยที่นั่งตัดผมอยู่ใกล้ที่ทั้งรูปร่างหน้าตาก็พอเดาได้ว่าเด็กคนนี้น่าจะถูกแปลงโฉมให้เหมือนกับนายคิมจองอึน
เพราะเขามีชื่อว่าอึนพ้องกับชื่อผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือพอดี ทั้งสองคนนี้เป็นภาพสะท้อนกระแสตื่นตัวที่เกิดขึ้นในเวียดนาม
ซึ่งได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพการประชุมประวัติศาสตร์ครั้งที่สอง
ระหว่างประธานาธิบดีสาวรัฐกับผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ
ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
โดยทั้งฝ่ายสาวรัฐและเกาหลีเหนือได้เตรียมพร้อมสำหรับการประชุมแล้ว
โดยเฉพาะฝ่ายเกาหลีเหนือที่ส่งในคิมชางซัน
ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าคณะทำงานของเกาหลีเหนือ
เวียดนามแล้วในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ส่วนในคิมจองอื่นก่อนหน้านี้มีรายงานว่า
จะเดินทางถึงเวียดนามล่วงหน้าในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ขณะที่ฝากสาวรัฐนายโดนัลด์ทรัมป์ออกมาเปิดเผยล่าสุดว่า
มีหลายเรื่องที่จะต้องพูดคุยกับผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ

ขณะที่เป้าหมายจากการประชุมครั้งแรกที่สิงคโปร์กลางปีที่แล้ว
ที่ต้องการให้เกาหลีเหนือปลดอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมด

ธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันว่า
ทุกฝ่ายหวังจะเกิดผลเชิงรูปธรรม
ท่ามกลางการวิภาควิจารณ์จากหลายฝ่าย
กังวลว่าเป้าหมายดังกล่าวอาจเป็นเพียงหน้าฉาก
เนื่องจากไม่มีการกำหนดเวลาที่ชัดเจน
และยังไม่เห็นผลที่แน่นอน
หลายคนอยากจะเห็นมันไปทางอีกทางกัน
ฉันเชื่อว่านัฐกรีย์
จะเป็นพลังความเกิดผลเชิงตอนนี้ถูกจัดการ
ประธานาธิบดีทรัมป์ยังเปิดเผยด้วยว่า
ในช่วงสัปดาห์นี้เขาได้พูดคุยทางโทรศัพท์

ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกับเกาหลีเหนือแล้ว
ก่อนจะสำทับรัฐบาลสาวรัฐชุดนายบารักโอบามาก่อนหน้านี้
ว่าเป็นรัฐบาลที่นำพาสาวรัฐ
เข้าสู่ความสัมพันธ์อันตรายกับเกาหลีเหนือ
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน